เพราะว่าบ้านที่ถูกไฟไหม้

ก็ไม่คือเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เคราะห์ดีจริงนะคะ
ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีก็ควบคุมไฟไว้ได้
แต่บ้านก็สภาพอย่างที่เห็นนะคุณผู้ชม
เหลือแต่โครงค่ะวอดไปหมดแล้วทั้งหลัง
มีรถยนต์สองคันจักรยานยนต์สองคันและจักรยานอีกหนึ่งคัน

ส่วนเจ้าของบ้านค่ะคือนายเป็งศรีสดอายุแปดสิบสองปีแล้ว
เป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยอยู่ในบ้านตอนเกิดเหตุ
แต่มีพลเมืองดีช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัยค่ะ
พ่อเท่าเป็งเล่าให้ฟังนะคะว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว
เพราะลูกออกไปทำงานที่อำเภอแจ้ห่ม
ก็เห็นควันไฟลอยเต็มบ้านเลยค่ะ
แล้วก็เห็นเปลวไฟเริ่มลุกไหม้ที่เพดาน

ตัวพ่อเท่าเป็งเองก็พยายามจะลุกขึ้น
แล้วก็ร้องตะโกนขอความช่วยเหลืออยู่ตั้งนาน
เพราะว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ไม่สามารถแบบลุกออกมาจากบ้านได้นะคะ
จนกระทั่งมีนายนิกรค่ะวิ่งมาช่วยอุ้มออกมาจากบ้านได้

นายนิกรคนนี้คือนายนิกรคำลืออายุหกสิบสองปีนะคะ

ตัวเขาขี่มอเตอร์ไซค์จะไปส่งแก๊ส
มาเห็นไฟไหม้บ้านอยู่ก็เลย

สำหรับสาเหตุของไฟไหม้ในครั้งนี้
ตำรวจก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไฟฟ้าลัดวงจรนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ